มาดูเรื่องของการเตือนภัยกันบ้างดีกว่าพาไปที่โคราชนะครับ

ทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ครับ
บันทึกเอาไว้ได้เลยกล้องวงจรปิดบริเวณนี้

อายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี

ปรากฏว่าทั้งสองคนลงมางัดแงะฝาท่อริมถนน
แล้วก็ขนใส่รถพ่วงข้างแล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ พ่วงข้างคันนี้
หลบหนีหายไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมช่วงกลางคืนนั่นแหละ
เวลาสักประมาณเที่ยงคืนห้าสิบสองก็เกือบตีหนึ่งก็เกือบจะข้ามวันอีกวันนะฮะ
ทั้งนี้ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เพราะว่าพอไปถามเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลตำบลหัว ทะเลช่วงเวลา
เขาบอกว่านี่คุณพี่คนนี้คุณสันติภาพครับ
บอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมา
พบว่ามีฝาท่อระบายน้ำริมถนน
ถูกคนร้ายขโมยไปแล้วกว่าสามสิบฝาครับ

ใช่ครับเพราะพี่แกอยู่กองช่างไง
จะต้องอยู่คอยรับผิดชอบบริเวณตรงนี้แล้วประชาชนเขาโทรมาแจ้ง
แกก็เลยต้องไปจัดการแก้ไข
โอ้โหแล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เขาเดือดร้อนมาก
ทางเจ้าหน้าที่กองช่างต้องนำกิ่งไม้และวัสดุอื่นๆมาปิดท่อระบายน้ำ

เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนมาประสบอุบัติเหตุ
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ตกท่อหรือบางทีนะ
ขับรถยนต์มาเจอตกท่อแบบนี้โอ้ก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน

แบบนี้ต้องช่วยเหลือกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ค่ะ
หากว่าพบเห็นบุคคลต้องสงสัย
ก็แจ้งเบาะแสกันไปได้ที่เทศบาลตะบนหัวทะเล
เบอร์โทรศัพท์นะครับใครที่อยู่แถวนั้นแล้วพอจะทราบข่าวก็โทรไปได้

ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วล่ะตอนนี้เพราะบางทีพึ่งพาเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่พอซะแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องฝากเตือนเอาไว้ก็คือร้านรับซื้อของเก่า
หัวขโมยพวกนี้เวลาขโมยไปไม่ได้ไปขายใครหรอกครับไปขายรับซื้อของเก่านั่นแหละ
กิโลขายเพราะฝาท่อพอมันเป็นเหล็กมันได้ราคาดีนะ
คุณผู้ชมก็ฝากด้วยละกันช่วยกันนะคะ